ลงทะเบียนชิมช็อปใช้กันได้หรือยัง
เดี๋ยวหกโมงลงไม่ได้สักทีจริง
เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุนี้มันมีแฮคเกอร์เข้าไปป่วนเว็บ
มีแฮคเกอร์ไปป่วนเว็บชิมช็อปใช้ในการลงทะเบียนเฟสสองนี่แหละ
แต่ไม่เป็นไรนะคะตำรวจปอทจับตัวได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
จับตัวนายธีรณัฐมหัฒโนบลวัยสิบเก้าปีเองอะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ค่ะ
หนุ่มคนนี้เขาทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
คือไปป่วนระบบชิมช็อปใช้เฟสสอง
ตำรวจก็ต้องนำหมายสารเข้าค้นบ้านพักในตำบลจบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ
ได้ของกลางมาเป็นคอมพิวเตอร์เป็นมือถือเจ็ดเครื่อง
เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแล้วก็ของกลางอื่นเนี่ยรวมแล้วสิบเจ็ดรายการนะคะ
พลตำรวจตรีภัยบูลน้อยหุ่นผู้บังคับการปอทบอกว่า
สอบสวนแล้วผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะว่า
เป็นคนทำให้ระบบเว็บไซต์ชิมช็อปใช้มันเกิดปัญหานี่คุณ
นี่หรือเปล่าที่ทำให้เราลงทะเบียนไม่ได้
คือเขาเขียนชุดคำสั่งไปปั่นป่วนระบบ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์

ไม่มีใครสั่งการไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง
และที่ทำไม่ได้อยากจะพังระบบอะไรทั้งสิ้น

ทางที่ผิดหลายคดีเลย
หลักฐานก็คือซิมโทรศัพท์นับพันชิ้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลดำเนินคดี